จบเรื่องดราม่าไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะ
ใช่ว่านี่กว่าคราวที่แล้วอีก
เปยว่าอยากจะแต่งงานแล้วล่ะค่ะ เพิ่งจะเดินทางไปร่วมงานมงคลของพี่สาวคนสวย
จูงมือแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวเข้าสู่ประตูวิวาที่ประเทศออสเตรเลีย
ด้านสาวขวัญอุสามณีที่ยังคงอิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศแสนโรแมนติก
ถึงกับเอ่ยปากเองเลยว่าอยากจะมีโมเมนต์แบบนี้บ้างเหมือนกัน
ซึ่งแฟนก็ลุ้นให้ชายหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นคือก๊อฟพิชยะหวานใจสุดหล่อ
งานนี้เจ้าตัวเผยว่าคงต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม
และที่สำคัญต้องผ่านด่านคุณแม่ให้ได้ก่อน
ซึ่งต้นรักที่ทั้งคู่ร่วมกันปลูกอยู่ตอนนี้ก็กำลังงอกงามขึ้นเรื่อย
และดูเหมือนจะไปได้สวยก่อนจะเอ่ยปากชมฝ่ายชายว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบค่ะ
หนูอะคะ หนูก็อยากแต่งสิคะ ใช่เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางความรักของความสุขอะค่ะ
แล้วก็เป็นมันเป็นน้ำตาที่มันไหลออกมาโดยความแบบตื้นตันอะไรอย่างนี้
แล้วอะไรที่มันใช่สมบูรณ์เนี่ยมันก็คงถึงเวลาของมันเอง
ถ้าทุกวันนี้พี่เขาเป็นแบบเหมือนทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง

อย่างเขาฝ่าด่านแม่เราได้ไหมคะเห็นว่าแม่เที่ยว อ๋อ
อยู่แล้วคนไหนที่แบบเป็นคนดีรักลูกรักครอบครัวอะไรอย่างนี้คุณแม่ก็
หมดค่ะแต่คุณแม่ต้องใช้เวลาเพราะแบบ
กว่าพี่สาวเขาจะแต่งงานกับพี่สตีฟได้นี่คือแบบ นานพอสมควรเหมือนกันนะ